คุณอาค่ะ

อินฟูมันคนแหละ

ก็คือคุณใหม่และคุณมะม่วง

เขามีไวรัลมากมายในโลกโซเชียล
วันนี้แหละค่ะจะได้มาปะทะกัน

ถ้าจะถูกกฎหมายนี่เอาใหญ่เลยนะตรงเนี้ย เรามาข้าวสารใช่ไหมคะเราก็ต้องเปิดตัวแบบอลังการ อ๋อ เปิดตัวหน่อย
Van a enterar. สาวผมบ๊อบ เต้นแรงโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย Money, money, money, you know I talk about.
พี่ปอน พี่ปอน เอ้ยเอ้ย
ไป ไป

เพชรมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทองเงิน

Everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เรา

หนุ่มเอ๊ะไปไหนจ๊ะ

สั่งเลยพี่ สั่งอะไรคะ เอ่อน้ำเปล่าละกันแซวเล่น
สวัสดีค่ะหนุ่มหรือว่ามาม่วงนะคะ

พิธีกรวะ

อะเราเป็นแบบไหน

คนที่ห้ายังไม่รวมนับนับ

เชียงใหม่ก็เป็นเป็นรับค่ะ

ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่สุดของการจิกผู้จนมงค่ะ

เหมือนแบบว่าเฮ้ยฝอต้องชอบ อ่าใช่
สุดท้ายไทยจริงแล้วที่ใช่คือจะเป็นพวกเอเชีย

ฮ่องกงไต้หวันจีน

แต่ถ้าเป็นแบบเราชอบใครอย่างนี้
แล้วยังไงต่อแล้วไงต่อ

รายการเลยเหรอ ไม่เมื่อกี้มึง

ไปออกเดทแล้วก็เลยขอกันเป็นแฟน
แล้วเหตุการณ์ที่สุดของงานจิกแล้วน็อกน็อกนกเลยอะ
ฉันเคยไปร้านเพื่อนบ้านเพื่อนเอกมัย
มันเป็นความที่แบบว่ามันมีผู้ชายคนนึง

วิวันนี้ได้ผัวแน่เลยอีดอก
กูก็จ่ายเงินไอ้นี้เลยจ่ายแบบ

สุดท้ายผู้ชายเริ่มเดินมาใกล้ๆแล้วเอาแก้
มาชนบางคนก็ ปึ้งพี่ครับแฟนผมชอบพี่มากเลยแฟนผมชอบพี่ พอชนปึ้ง

มากเลย อะแล้วแล้วมะม่วง อ่า สวยอีกแล้วไม่ได้ หนูอะไม่เคยนบ โอ้ย

คือเน้นสนุกกินเหล้าเต้นแค่นั้นเลย

มาบ้าง ที่สุดเรื่องบนเตียงทายาทจนกลายเป็นตำนาน

ดู ไปมอนอนยังไง แล้วเขาก็หมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์อะเข้าใจปะ เออ อ๋อ
แล้วมันตกใจ คือมันแบบไม่เคยมีใครมาเห็น

ก็เลยรวบผมใส่หมวกไหมพรม

เขาก็มาเขาก็แบบอาบน้ำหรือยังอาบน้ำแล้วห้องก็ไม่ได้หนาว

ปุ๊บแล้วแบบ

มันเขินมันขำมันหลายเหตุการณ์ในอารมณ์เดียว

เรื่องช้ำสุดผู้ชายนอกใจกินยาฆ่าตัวตายใครเอ่ย

ความรักที่แบบเป็นผู้ชายกับผู้ชายอะไรอย่างนี้
เพราะตอนระหว่างนั้นเราไม่มีแฟนไม่เคยคุยไม่อะไรกับใครเลย
จนมาวันหนึ่งเขาก็เริ่มแบบนอกใจเราแล้วเราจับได้

ทนถึงตอนนี้ด้วยซ้ำขี้ฝุ่น มึงเปล่านะ พี เอ็ม สองจุดห้าวะ
ผีหมอก หนังผี
การนี้ทำอะไรให้เลยเหรอ Oh my god แอมินิเซีย อุ้ยอุ้ย ทอมทอมมาอยู่โกลัดนาย I like พัดผมเนี่ย I love เมืองไทย นั่นแหละค่ะ

แต่พอมันนี้มันมันนึกขึ้นได้หนึ่งแวบว่าเฮ้ย ผู้ชายแค่คนเดียวในประเทศ

จมูกเออใหญ่จมูกเราก็เลย

แล้วก็ใครที่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเอง

เห็นไหมล่ะอกหักเคยเห็นในหนังว่าตัดผม

ก็คือเคยชอบผู้ชายคนนึง

เราก็ทำประชดผัวโดยการที่ออกกำลังกาย

เฉยๆไม่

กูได้เห็นบ่อยอะกูอยากถาม นายไหม นายปะ อะพี่ เห็นไหมเห็นไหมล่ะก็ฉัน

บอยไม้ บาบาบีเหรอ เออ บาบาบี
ไอ้บาร์บี้เหรอ ไบอันซัน
หยุดดอก ก็ประมาณนั้นก็

แล้วทุกวันนี้ล่ะคะมีใครอะ

ที่สุดในชีวิตนัทเยสุดแปลกค่ะ

และแบบด้วยความที่แบบมันเป็นครั้งแรกของเรา

เพราะว่ากลัวเขาฆ่า คนจะได้รู้ว่า เอ้ยกูนะ

เกิดจากนั้นโทรศัพท์ โทรศัพท์เข้าไป กรุณา

และบัตรประชาชนห้ามขาด

แต่ว่าให้ระวังให้ระวัง

ร้านผับไม่เป็นไรแต่ไปยนต้องเอาบัตรไป
ใช่ แล้วยังไงล่ะมันจะตื่นเต้น
การเสร็จแล้วด้วยความที่แม่เขาจะว่ามันเป็นน้องน้ำมองหันนั่น

ยุงก็ช่างมันสิแม่คนมันขี้กันนะแม่เข้าใจป่ะ

เสร็จปุ๊บมันยังไม่เสร็จหรอก

ก็เดินเดินไปปุ๊บคือด้วยความที่หนูซอยกันอยู่

แล้วเข้าไปแล้วตอนนั้นหนูคือตกใจด้วยความที่

คือใครหรือเปล่าเพื่อนเขาหรือเปล่าโจรหรือเปล่า

ลุกใส่กางเกง กลับบ้าน

บาก็แบบเป็นอะไรเหรอครับเป็นอะไรเหรอครับ

พระอะพระพระอันนี้เคย

วันนั้นผู้ชายก็แบบนัดนัดเยมา

อาจารย์ เออ พระอาจารย์
เขาบอกกูว่าเขาอะอยู่ห้องพักครู เออ

ผู้ชายขับรถมารับตรงชนะสงคราม ก็ ตรงๆนะ นั่งกิน

โขกแค่โขกแล้วก็ กูเรื่องกูเยอะเหมือนกันนะ

ใครถามในแอปใช่พี่ใหม่ป่ะครับ
คือเราไม่อยากปิดบังไงเข้าใจป่ะ
คือเรารู้สึกว่าเราได้คือคนเรามันได้เว้ย

อันนี้คือรับบทเป็นอาหลาน

แล้วผู้ชายอะเขาก็บอกว่าเขาอยากเล่นบทแบบเขาเป็นอา
แล้วฉันเป็นหลานแต่หน้ากูเป็นลุงไอ้นะ

ก็ต้องปลอมตัวเองเป็นหลาน
ใส่ชุดนักเรียน ที่โดนคุณอา
ฟีลลิ่งแบบ โอ๊ยอาค่ะ

แกล้งจูบให้รู้ว่ารัก Baby you and me 너와 난 참 달라 어쩜 그리도 서로를 잘 몰라. ปลดหนี้ให้แม่สิบล้าน ที่สุดในชีวิตปลดแม่ให้ ปลดหนี้สิบล้านให้แม่ อ่า ปลดแม่ให้นี่ พูดสลับอีก ถ่ายเลยถ่ายเลย แล้วเก็บหน้าโปรดิวเซอร์ด้วย อีดอก พูดสลับมันจะขำกว่า
เปล่าวะปลดแม่ให้หนี้สิบล้าน ทุกวันนี้แม่ก็เลยไปอยู่กับหนี้ ในชีวิตขาย

หนี้ธนาคารห้าหมื่นแล้วอะ แล้วบ้านกูมีสี่คน น้ำไฟยังไม่จ่าย โอ้ยตาย
ลูกน้องอีกกี่คนมึงกูจะเอาที่ไหนไปจ่ายเป็นอย่างเงี้ย
ตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมา ก็เรียกว่าไปแบบเอ่อ
ไปผ่อนผันแล้วผ่อนผันอีกจนวินาทีสุดท้าย
บ้านหลังนี้ถูกโยกไปอยู่บริษัทรับซื้อที่เพื่อจะขายออกนอกตลาดแล้ว
พร้อมที่จะแปะป้ายหน้าบ้านแล้ว อะแล้วเราเสือกแบบมามีเงินพอดี
สี่เดือนนะของสิ้นปีเราดังมากๆ คนรู้จักเราเยอะมากๆ
เราทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเต็ม แบรนด์เข้าเราเพราะเราเป็นคนรับงาน
แบรนด์เข้าเราเกินประมาณแบบเกือบพันแบรนด์อะ
เราทำเกือบพันแบรนด์ตลอดทั้งสี่เดือน
บางวันเราทำเก้างานต่อวัน เงินเท่านั้นมึง
เงินเท่านั้นที่น็อกเงินเท่านั้นที่น็อกคือ ใช่เงินเท่านั้นที่
อย่างนี้ตลอด หยิบเงินล้านได้ไวปะ ไว
สองอาทิตย์ เออไม่ถึงไม่ถึงเดือนตีสองยังโอนตังค์อยู่เลยอะ
มันมันโหดมากแล้วทีนี้ถ้างานมันมาปุ๊บ
หนูกับพี่ใหม่จะคุยกันเสมอว่า ไหวไหมมึง ไหวไหมมึง
ถ้าไหวทำ ตีนั้นกอบโกยเงินมาได้ประมาณหนึ่ง ไหวไหมมึงได้
ทำเรื่องว่าจะปลดหนี้เงินสิบล้านหักที่ดินที่มีอยู่ด้วยนะ
เอาไปเลยพี่หนูไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
เพราะหนูต้องการรักษาบ้านหลังนี้ไว้เพื่อเอาไว้หาเงิน
แล้ววันที่ปิดได้สิบล้านรู้สึกไงบ้างคะวันที่แบบปุ๊บบัญชีมาจบแล้วนะ
เราจำได้ว่ามันก็มีตอนเช้าของวันหนึ่ง
ที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ทำกับข้าวให้แม่เพราะทุกคนจะรู้เราชอบทำกับข้าว
วันนั้นมันเป็นวันหนึ่งที่มันเข้ามาในหัวว่ากูมีความสุขมากเลยอะ
รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่แบบว่า วันนี้กูตื่นทำกับข้าว
ให้กับแม่ เออให้กับแม่เราที่เราทำอาหารให้เขาทุกวัน
แล้ววันนี้ฉันจะทำอะไรอะวันนี้ฉันหยุดนี่ เดินเล่นไหม
ในทางกลับกันว่าสมัยก่อนที่ผ่านมากูตื่นมาในหัวกูคิดแค่ว่า
วันนี้กูจะเอาเงิน ไปใช้หนี้ยังไง
อีก สาม วัน เจ็ด วันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ หนึ่ง เดือน
เงินที่เข้ามากูจะทำยังไง ใช่
มันกลายเป็นว่ามันพลิกแบบมันหายไปเลย มันโล่งไปเลย
มันโล่ง แล้วใครที่สุดใช้เงินเยอะ สิบสี่ ล้าน

เนี่ยเห็นไหมก็ต้องเป็นฉันก็เลยสิบสิบสี่ล้านตัวนี้อะ
แม่คือวันเดียวจริงก็คือเงินสดเงินสดก็คือซื้อบ้าน
คือถ้าย้อนกลับไปก่อนว่าตอนที่น้องหนุ่มจะซื้อบ้าน
น้องหนุ่มต้องการจะผ่อน เดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าหมื่น
เข้ากูเลย แล้วกูก็บอกกับน้องว่ามึงหยุดมึงหยุดคิด
เรื่องการผ่อนสี่ห้าหมื่นเพราะกูเจอมาแล้วทั้งชีวิต
มึงมันมีแต่ตายกับตายเว้ย มึงใช้ไปอะมันมีดอกเบี้ยล้วนๆ ตายกับตาย
มึงเชื่อกูว่าถ้ามึงไหวมึงจ่ายให้หมด
ด้วยความที่เงินตอนนั้นเราเราเงินเก็บเราแบบมีพอสมควร
ก็เทจะหมดอยู่เหมือนกันนะ เออเราก็คิดไว้แล้วว่า โอเคงั้นซื้อสดเลย
หนูก็ไปทำเลยสิบสี่ล้านปึ้ง จบคือก่อนที่หนูจะซื้อบ้านหลังเนี้ย จบ
หนูก็ยังคิดว่าใช้หนี้ให้ที่บ้านด้วยแปดแสนกว่าบาท
ก็ซื้อรถให้น้องก็ใช้หนี้ทุกอย่างสร้างบ้านให้พ่ออะไรอย่างเงี้ย
เสร็จสับเสร็จปุ๊บหนูก็เลยแบบอุ๊ยทำไมกูไม่มีของตัวเองเลยวะ
อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละหนูก็เลยแบบโอเคตุ้มเดียวจบ
ก็เลยแบบว่ามีแบบมีรางวัลให้ตัวเองแล้วก็ปลดหนี้ทุกอย่างให้ที่บ้าน
ทุกวันนี้หนูไม่มีหนี้แล้วถามว่าทั้งคู่ประทับใจอะไรกันคะ
อยู่กันมาตั้งโดนนั่นน่ะเอาอยู่กันยิ่งกว่าผัวเมียอีกนะ
เราสองคนสู้กันมาเยอะมากมันเหมือนกับคนสองคนที่พยายามสร้างตัวเอง
มาจากที่แบบว่าวันหนึ่งนั่งคุยกันเออว่าจะมีเงินเท่าไหร่
เรามีหนี้อยู่เต็มหัว เราจะทำยังไงดีวะ แล้วเคยมันมีประโยคนึง
เราเคยพูดด้วยกันสองคนว่า เอาวะ เราลองมาจับมือกัน
ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่แม่ จับมือกันแม่แม่สักแมตช์หนึ่ง เออ
ทำอะไรก็ได้ของเรา ฉันว่าเราไปได้ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเออ
อยู่ๆมันจะมามันก็มาแม่ด้วยความที่หนูอะชินการตั้งโทรศัพท์ไลฟ์สดเล่น
แล้ววันนั้นแต่งหน้าเล่นกับพี่ใหม่ เออ คนก็มาแซวเออ
คนก็มาแซวพวกหนูก็หยอกกันแล้วหนูเป็นตัวปั่นไง
เหมือนเขาแซวพี่ใหม่แล้วหนูเป็นตัวขยี้อีคำนั้นอีกทีนึง
แล้วคนมันชอบแล้วพี่ใหม่เป็นคนที่แบบเอาตรงนะพี่ใหม่เป็นคนที่แกล้งโง่
เออ แต่จริงๆอะ โง่จริง จริง
บางคนก็จะรู้สึกว่าลอเลนในในในในโซเชียลอะ มันมันโคตรโง่เลยเว้ย บื้อ จริง ๆเอ
คือถามว่ามัน blank ไหมมันก็ blank เพราะว่าบางทีด้วยความที่เอา
พูดตรงตอนนี้เราอายุสามสิบเจ็ดอายุเรามันก็ประมาณนึงแล้ว
ถึงมันจะเหมือนยี่ห้านึกออกปะ ใช่ อะสองคนมีอะไรอยากจะขอบคุณกันคะ
มาถึงวันนี้แล้ว ขอบคุณคืออ่าหลาย ๆ อย่าง เช่นแบบว่า
สิ่งที่เรามีคือบางทีเราคือเราสองคนมันเก่งคนละ part
นึกออกปะน้องอาจจะมียอด follow ที่แบบสูงกว่าเรา
นี่นั่นมีชื่อเสียงที่เอาตรงนะ หนุ่มเป็นคนที่ดังมากนะ จริงจริงเนี่ย
มะม่วงเนี่ยดังดังมากกว่าลอเรนด้วยซ้ำนึกออกปะแต่เราไม่เคยมีความคิดที่
เราสองคนจะมารู้สึกว่าใครดังกว่ากัน เราเฉย เฉย เออ เราเฉยใครกันซีนกันเราไม่เคยกันซีน กัน อะไรอย่างเงี้ย
เฉยเรารู้สึกว่าก็ต่างคนต่างทำงาน เอออะไรอย่างเงี้ย สนับสนุนกันด้วย
เพราะเราสองคนก็มาจากจุดที่ศูนย์ ศูนย์เหมือนกันศูนย์
สำหรับหนูก็อยากขอบคุณพี่ใหม่ที่แบบเรียกหนูมาอยู่ เพราะว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ
ปลื้มนางตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเนี่ยมีเราเรามีเฟซกัน
อยู่มาวันหนึ่งเรามาอยู่กรุงเทพเราก็ได้จนแบบรู้จักกันแล้วพี่ใหม่ก็แบบพามาทำเพจ
ตอนนั้นอะอุ้ยดีใจเนาะตอนนั้นงานแรก โอ้ยงานแรกของเราแบบตอนแบ่งเงินกัน คนละห้าพัน

มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้เด็กอะ

ถ้าคุณไม่ทำให้เด็กในเมืองไทยมันเก่งอะ แล้ว อีกหน่อยประเทศมันจะพัฒนายังไงนึกออกไหม เออ
มันเหมือนกับเวลาที่คุณรู้สึกว่าลิซ่าเป็นคนไทย
พอเด็กไทยไปดังแล้ว
กลายเป็นว่านี่คือความภาคภูมิใจของประเทศไทย

ชาร์จจังอะ ดุ จังอะ เออ ชาร์จ

อิสระในการถ่ายคอนเทนต์ต่าง
จริงเรารู้สึกว่าควรจะเปิดกว้าง
แล้วก็มีลานกิจกรรมให้เด็กไทยได้ทำอะไร

ร้านนี้เปิดสไตล์แบบจืดๆฝรงฝรั่ง

แล้วก็คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายว่า

สลวนมาก ยังไง
สุดฤทธิ์สุดเดชเป็นไงบ้างคะ เออมาสุด

ฝากรายการสุฤทธิสุเดชด้วยนะคะแล้ว

ตรงนะเวลาไปกินเหล้าด้วยกันอะ

สุดเด็ด เอาใหม่

เย้ แจ๊กกะลีนค่ะ